เราไปหาอะไรทานอร่อยแซ่บกันอีกร้านหนึ่งดีกว่านะคะ
ร้านนี้ต้องบอกว่าเกาะกระแสอเจ้าที่เป็นอย่างดี
ใส่สบายมาขายของปกติก็ขายดีอยู่แล้วนะ
ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า

ดูสิ นี่แม่ค้านะใส่สบายชมพูแล้วก็สบายหลากหลายสีสัน

มีแบบว่าป้ายอะไรชูให้เห็นถึงเมนูเด่น

ค่ะแล้วคนต่อคิวคุณดูสิแน่นเนือง
ที่นี่ก็คือร้านขายยำแหนมนะคะในถนนคนเดินจังหวัดชัยนาธ
ปกติคือเขาขายดีอยู่แล้วแหละรสชาติอเด็ดอร่อย

แต่พอเจ้าของร้านบอกว่าไม่พอใจยอดขายแค่นี้ไม่พอใจ
ขอเพิ่มยอดขายหน่อยละกันนะคะ
ก็เลยไปสั่งซื้อชุดไทยมาใส่กัน
ใส่กันทั้งร้านนี่แหละแล้วก็เปลี่ยนชื่อเมนูอาหารให้สะดุดหู
จากข้าวยำแหนมธรรมดาก็เป็นข้าวยำอเจ้า
ขนมจีนพี่หมื่นไส้ย่างอีปริก
แล้วก็ทำป้ายโดดเด่นเป็นสง่าแบบนี้
ยำขนมจีนพี่หมื่นน่าจะขายดีสุด
เพราะช่วงนี้พี่หมื่นไปไหนนะโอ้โห
วุ่นวายกันไปหมดถูกคนเยอะจริงจริง
แล้วก็ไม่ใช่แค่แบบว่าเมนูสะดุดตานะคะ
เรื่องของรสชาตินี่ก็สุดยอดเพราะฉะนั้นลูกค้าที่เข้ามาที่ร้านนี้
ไม่ใช่แค่ซื้อกลับบ้านไงยังถ่ายภาพนะแล้วก็แชะเชอะอะไรกันอีกเออ
เอาไปพงไปโพสต์นะ ถูกทำให้ยอดขายเนี่ยพุ่งพลวดเลยเป็นสองสาม
เท่าตัว ถามเจ้าของร้านหน่อยไอเดียนี้ได้แต่ใดมาจ้า ครับ
ก็คือตอน
และตอนนี้เรียกลูกค้าได้เยอะมากค่ะ
เป็นการตลาดอย่างหนึ่งเลยนะคะแนะนำค่ะแนะนำเลย นี่ไง
นำเลยนะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าใครกำลังค้าขายอยู่
เกาะกระแสอเจ้าให้ดีนะคะ ส่วนใครอยากจะไปกินยำแหนมอเจ้านี่ค่ะ
ก็ไปได้ที่ถนนคนเดินจังหวัดชายนาฏทุกวันศุกร์เวลาสี่โมงเย็น
ทั้งนี้นะคะยังรับออเดอร์วันธรรมดาด้วยและถ้าใครนะคะ
ที่อยู่กรุงเทพก็สั่งได้นะเขามีบริการส่งทางรถตู้เก็บเงินปลายทาง
นี่ขึ้นเบอร์โทรศัพท์ขึ้นไอดีไลน์ด้วยจ้า
สั่งทางไลน์กันได้หรือว่าทางเฟซบุ๊กก็มีนะคะ
นี่คุณผู้ชมก็อยากกินอยากกินขนมจีนพี่หมื่น
เออก็ติดต่อไปทางเฟซบุ๊คได้นะคะ ครับ
นี่แหละเราขึ้นให้คุณผู้ชมแล้ว
ชั่วโมงสั่งไปเลยออเดอร์ไปเลยนะคะ
จดไอดีไลน์กันก่อนนะคะ

แดงจะทำยังไงเจ๊แดงจะใส่

ถ้าจะแรงขนาดนี้นะ